คุณผู้ชมไปที่อินเดียนะคะไปกินปลาดิบกันหน่อย
หลายคนบอกว่าปลาดิบมันต้องญี่ปุ่นนี่นะ นั่นน่ะสิ
อินเดียเขาก็มีนะจ๊ะเขาบอกว่ากินปลาดิบแล้วก็สามารถรักษาโรคได้ด้วยที่อินเดียเขาจัดงาน
กลืนปลาสดรักษาโรคหอบหืดจัดขึ้นเป็นประจำทุกปีค่ะ
ที่เมืองไฮเดอราบัตทางตอนใต้ของอินเดียเขาบอกว่ารักษาโรคได้
ปลาดิบที่รักษาโรคได้เขาเป็นสูตรเลยนะคือปลาซาดีนสด
ด กิน คู่กับน้ำจิ้มสูตรเด็ดเคล็ดลับที่เป็นยาสมุนไพรสีเหลืองสดคล้ายมัสตาร์ด อืม
ต้องกินคู่กันแบบสดเท่านั้นคือต้องกลืนเข้าไปเลย
เขาบอกว่าจะรักษาโรคได้โรคหอบหืด โรคหลอดลมอักเสบ
โรคที่เกี่ยวกับปอดเป็นสูตรลับ
เขาอ้างว่าได้มาจากนักบุญชาวฮินดูเมื่อ ร้อยเจ็ดสิบ ปีก่อน
เป็นสูตรลับที่ไม่เปิดเผยส่วนผสมแต่ชาวอินเดียเขาเชื่อ
แล้วเขาก็ไปกินเขาบอกว่าเขาหายจริง
แต่ก็มีเสียงวิจารณ์ว่ามันไม่มีหลักฐานทางการแพทย์

และวิธีการป้อนมันไม่ค่อยถูกสุขลักษณะไหม

ไม่ได้ป้อนยัดใส่ปากค่ะ แล้วไม่
ดิฉันไม่เรียกปลาดิบอันนี้เรียกปลาเป็นค่ะ
โอ้โหแต่เขาบอกเขาหายนะก็ลองดูคุณผู้ชมนะคะ